อัปเดตผลงานนิดนึงก็แล้วกันนะคะ

จะบอกว่าอะไรป่ะเป็นนักแสดงท่านหนึ่งแหละ

ล่าสุดเนี่ยเขามีผลงานละครดังเปรี้ยงปล้างคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าผลงานเพลงยังไงแม่จะทิ้งเลยหรือเปล่า

ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
นี่แหละเพลงดังเขาเป็นร้อยล้านวิวขนาดนี้
จะไม่ให้แฟนนับวันรอได้ยังไงคะ
ว่าเมื่อร้ายเมื่อไหร่นักร้องสาวสุดม่วนนะคะ

จะกลับมามีผลงานเพลงให้แฟนได้ติดตามกันอีกครั้ง
หวั่นใจเหลือเกินนะคะว่าติดใจงานแสดง
จนไม่มาจับไมค์ร้องเพลงกันแล้วหรือเปล่า
หญิงลีค่ะยืนยันผ่านบันเทิงไทยรัฐเลยนะคะว่าแฟน

หญิงลีนั้นแจ้งเกิดจากงานเพลงยังไง
ยังไงการร้องเพลงก็อยู่ในสายเลือด
แถมการันตีด้วยนะคะด้วยความมั่นใจว่า

ยาวไปเลยห้าปีรวดจวดไปเลยพี่
รับรองค่ะว่าพี่น้องแฟนเพลงนะคะ

เราถามด้วยว่าเติบโตมาถึงวันนี้
หญิงลีเนี่ยอยากเห็นตัวเองเป็นนักร้องแบบไหน

กาลาลาอูลา

หญิงลีก็รักเสียงเพลงค่ะหญิงลีก็อยากให้แฟนๆสนับสนุน
ถ้าไม่มีแฟนสนับสนุนหนู

หญิงลีอยากทำเพลงแบบไหนในอีกห้าปีต่อจากนี้
เฟชชี่ค่ะ strong โยโยโยเลดี้กา

เออ

ใช่ก็เดี๋ยวรอติดตามผลงานพี่หญิงลีกันต่อไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ